มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องที่มีชายสองคน
แหมตอนแรกก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีๆนั่งร่ำสุราบางคนบอกว่าไม่ได้ชอบดื่มสุรา
แต่ชอบบรรยากาศในวงสุราคือดื่มสุราดื่มเหล้านี่แหละคุยกันเป็นเพื่อนกัน
แต่ด้วยความที่ว่าพอเมาปุ๊บไอ้น้ำเมาเนี่ยมันเปลี่ยนจากเพื่อนกลายเป็นศัตรู
มันก็เลยต้องกลายเป็นว่าลุกขึ้นมาสักหน่อยปะล่ะสักฝุ่นไหมภาษาวัยรุ่นเลย
ไปดูครับว่าสองคนนี้พอเมาแล้วเขามาต่อยกันมันอะไรเกิดขึ้นฮะ
คือบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าไอ้คลิปนี้เพลงมันมาจากในคลิปอยู่แล้วนะเราไม่ได้มาใส่ให้นะ

นี้เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกัน วางมวยใส่กันเฉยเลย
โอ้โหแต่ท่าทางเนี่ยแค่ยืนยังเซเลยครับคุณผู้ชมครับ
เมาครับเมาด้วยกันทั้งคู่แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ยังต้องฝืนตัวลุกขึ้นมาต่อยกัน
เพราะว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอเขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โหมัดเท้าเข่าศอกมากันลงไปนอนอีลุงตุงนัง
ใส่กันย่ำมั่วตัวกันไปหมดเลยแหละครับอีกฝ่ายก็ชกอีกฝ่ายแบบไม่ยั้งนะ
อีกฝ่ายเห็นท่าไม่ดีสู้ไม่ได้ ตั้งกาดตั้งกาดเอาไว้ก่อน
ไม่ให้โดนจุดสำคัญอีกฝ่ายหนึ่งก็ใส่ไม่ยั้ง
อ้าวจังหวะนี้โอ้อันนี้ท่านี้อันตรายนะจะเตะแล้วเตะ
เห็นหัวคนเป็นลูกฟุตบอลเลย ดูสิครับ
เตะย้ำไปแบบนี้แต่ดีอะเมา
เตะโดนบ้างไม่โดนบ้างเอาต่อยก็ยังไม่โดนเลยเอา คือเวลาเมาเนี่ย
บางทีมันจะเห็นภาพซ้อนคุณผู้ชม ลากขาเดินกลับไปด้วย ไปต่อย
เตะเอาภาพซ้อนก็เลยไม่โดนคน สุดท้ายพอแล้ว
หมดแรงได้รู้ผลแพ้ชนะแล้วอีกฝ่ายนอนแน่นิ่ง

ไม่ถึงกับน็อกหรอกแต่คงจะหมดสภาพแล้ว
ส่วนอีกฝ่ายได้ทีพอจิตพอใจก็เดินจากไป

เตะเตะแล้วล้มผลัดกันล้มฮะ
เอ้า เล่ากันให้ฟังนะครับว่า
เจ้าคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยเฟซบุ๊คที่ชื่อตั้มสองล้ออิสระเมืองแป๊ะ
นำมาโพสต์เอาไว้เราก็เข้าไปดูนะครับ
คือคนที่เขาไปเห็นแล้วก็ตั้งคำถามอย่างหนึ่งว่า
ทำไมทำไมคนถ่ายคลิปไม่ยอมเข้าไปห้ามปราม
คนถ่ายคลิปเขาก็ชี้แจงนะมันก็มีเหตุผลเหมือนกัน

ก็คนเมาอะห้ามยังไงก็ไม่ฟังบอกแล้วอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
ก็จะต่อย ศึกแห่งศักดิ์ศรี มันยอมกันไม่ได้
สุดท้ายก็แบบนี้ก็ปล่อยให้ใส่กันได้สักพัก

คนที่อยู่แวดล้อมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
เอาเป็นว่าให้สั่งเมาแล้วมาดูคลิปตัวเอง

จากเพื่อนมาเป็นคู่ชกกันเลยทีเดียว

มีสตินะคุณผู้ชมต้องฝากเตือนกันด้วย
ดื่มสุราอะไรแบบ นี้ก็ต้องมีสติกันนะคะ อืมครับ